ดูเรื่องนี้หน่อยโอ้โหเห็นข่าวแล้วก็อยากถอนหายใจจริง
ความคิดความอ่านมุมมองต่อโลกช่างน้อยนักค่ะ
ทำไมอะ ด้านหลังคุณผู้ชมแรงแค้นกีดกันรักฆ่ายายหมกป่ากล้วย
ถ้าใช้คำว่าฆ่ายายแสดงว่าคนฆ่าเป็นหลานเหรอ หลา
ถ้าใช้คำว่ากีดกันรักเนี่ย หลานวัยรุ่นเลยแหละพี่เบิร์ต

หลานสาวสิบสี่แฟนสิบห้าตอนแรกกะไม่ได้ฆ่า
กะจะเอาแค่ให้พิการแต่ท้ายที่สุดสภาพศพยายนะ
เดี๋ยวไม่ได้ฆ่ากะจะเอาแค่ไหนนะ

ว่าอะไรพิการจะได้ไม่ต้องมากีดกันความรักกับแฟนนุ่มวัยสิบห้าของฉัน
โอ้โห แล้วสภาพศพยายสุด้ ท้าย คุณผู้ชมลูกสาวเอย ลูกสาว

สภาพศพคือหน้าผักยุบนะแล้วโดนปาดคอ โดนแทงหลัง โอ้โฮ
คุณยายอะตำรวจสภภูเวียงแล้วก็กู้ภัยสว่างขอนแก่นเนี่ยไปตรวจสอบ
คือยายของหลานเนี่ยอายุหกสิบสามปีค่ะเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงป่ากล้วยเนี้ยที่ขอนแก่น

แล้วตำรวจไปเห็นพิรุธของหลานสาววัย สิบสี่ ก็เค้นสครับ
เค้นสอบจนสุดท้ายหลานสาวบอกว่าแฟนนุ่มวัยสิบห้าน่ะร่วมกันทำร้ายยาย
ทีนี้ก็เลยเอาตัวมาสอบทั้งคู่เลยค่ะ
นี่ไงยายกีดกันความรักหนู
ตอนแรกตั้งใจแค่ว่าจะทำให้ยายพิการ
เฮ้ยถ้าปาดคอมันจะหวังให้พิการได้ไง
ก็คือตอนแรกไม่ได้ถึงกะปาดคอหรอก
ที่เขาคบกันสี่เดือนแล้วแบบยายก็ยังกีดกันใช่ไหม
ทำให้ยายพิการแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ย
คือคืนนั้นหลานเขาไปรับแฟนนุ่มมา
แล้วให้แฟนหนุ่มมาทำร้ายแต่ไอ้ช็อตตอนที่ทำร้าย
แล้วบอกจะทำให้แค่พิการนะนะยายดันสู้
พอยายสู้ปั๊บก็เลยเอามีดฟันแขนแทงหลัง
ยายเสียชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณตานะก็คือสามีของคุณยายนั่นแหละคุณตา
ขับรถหกล้ออยู่ที่ชนบุรีใช่ไหม
รู้ข่าวว่าเมียตายอยู่ที่ขอนแก่นดูสิ
รีบมาหาแล้วก็ร้อง
ห่มร้องไห้ค่ะดูจุดที่เกิดเหตุแบบนี้
แล้วก็จะล่ำลาเมียล่ำลาคุณยายอะ

แล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้ทั้งน้ำตาเลย
บอกว่ายายเลี้ยงหลานสามคน

ไอ้สองสามเดือนก่อนหลานสาวคนนี้นะ
คือพอโตเป็นสาวยายก็เริ่มห่วง

พาหลานสาวไปอยู่กับคุณตาที่ชนบุรีใช่ไหม

ท่าทางหลานเปลี่ยนไปคำพูดคำจา
ด่ายายด้วยตายังบอกเลย

อยู่ที่ขอนแก่นได้สี่วันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว

แล้วก็คนก่อเหตุก็คือแฟนหลานวัยสิบห้าด้วย

ตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาล
เด็กและเยาวชนเนี่ยออกหมายจับเรื่องของ
การร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ความรัก แม่ยังเจอคนอีกเยอะนะ
ฝากถึงลูกหลานวัยรุ่นหนูยังเจอคนอีกเยอะลูก